อะไรลูกเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งเล่นตะกร่อ
แล้วพอลูกตะกร่อเนี่ยมันกลิ้งไปโดนมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่ม หก
คุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารุ่นพี่คนนี้เดินมาชกเข้าที่หน้าไม่พอ
เตะเสยปลายคางน้องสลบเหมือดฮะ
นี่คือคลิปที่พี่สาวเนี่ยโพสต์นะครับบอกว่าน้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้องต่อง
อายุ สิบสาม เรียนอยู่ม หนึ่ง ครับ ถูกรุ่นพี่ชั้นม หก เนี่ย ค่ะ
ทั้งชกทั้งเตะ และดูสภาพน้องสิครับเนี่ย
ปากเจอเลยอะ ใช้คำว่าเจอไม่พอครับ น้องปากฉีกเลือดกลบปากด้วยครับ บวมมากคุณ ค่ะ อุ้ย
โดนหนักเลยฮะ โอ้โหแล้วคิดดูนะหัวอกคนเป็นแม่ลูกมีสภาพแบบนี้ อืม
หัวอกคนเป็นพี่น้องมีสภาพแบบนี้มันเจ็บปวดขนาดไหน
ย้อนกลับไปครับเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาพักเที่ยงน้องก็เล่นเตะตะกร้อ
วัยรุ่นผู้ชายก็เล่นกีฬากัน มีจังหวะหนึ่งที่ลูกตะกร้อเนี่ยนะฮะ
มันตกพื้นแล้วกลิ้งไปโดนมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่ก็คือคนที่มาต่อยน้องเตะน้องเนี่ย ค่ะ
รุ่นพี่ม หก คนนั้นเขาไม่พอใจ

ลองฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
ไปดูน้องเลยหนูก็เลยแบบวิ่งไปดูน้องหนูก็เลยบอกให้น้อง

จนน้องแบบ อันใส่กางเกงอะพี่ ขนาดนั้นอะคิดเอาว่าทำแรงแค่ไหน โอ้โห

แม่ของเด็กที่บาดเจ็บเนี่ยครับคุณแม่รัตดาบอกว่า
ศุกร์ที่ผ่านมาลูกแม่เนี่ยเขาเล่นตะกร้ออยู่นะ

แล้วคุณจังหวะที่ลูกตะกร่อเนี่ยมันไปโดนมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่เนี่ย
ส่วนที่ลูกตะกร่อกลิ้งไปโดนโดนส่วนไหนรู้ไหมฮะ

ไม่ได้ไปโดนไอ้ส่วนอื่นที่มันราคาแพงนะ
กลิ้งไปโดนล้อมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่
แล้วถามว่าทำไมมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงจุดนั้น
ซึ่งตรงนั้นเป็นที่ห้ามจอดรถมอเตอร์ไซค์

รุ่นพี่ก็ยังลักไก่ฝ่ากฎฝ่ากติกาเอาไปจอด

มันต้องโมโหถึงขนาดที่ว่าชกหน้าลูกของแม่ทีหนึ่งไม่พอ
เตะซ้ำเสยปลายคางแล้วซ้ำอีกสามครั้ง
เตะรัวแบบนี้จนลูกแม่สลบเนี่ย
นักเรียนหญิงม หก รุ่นพี่ผู้หญิงต้องพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
แม่ไปบ้านของคนที่ก่อเหตุไปคุยกับคุณยายของฝั่งนู้น

ยายบอกว่ายายรับผิดเองสอนหลานแล้ว
แล้วก็จะย้ำอีกจะไม่ให้หลานทำแบบนี้อีกแล้ว
ในขณะที่คนที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าตอนนั้นผมทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ผมกลัวมอเตอร์ไซค์ผมจะเป็นรอยเลยเตะไม่ยั้ง โอ้
ทำไมคุณไม่ดูก่อนล่ะครับก่อนที่คุณจะทำอะไรแบบนี้

ว่าเขาเตะหลายทีเขาจะจำไม่ได้ว่าเตะเท่าไหร่ ฟิวขาดเขาบอกว่าอย่างนี้ทำทำไปโดยที่อารมณ์ชั่ววูบเขาบอกงี้ อืม อืมอารมณ์ชั่ววูบแบบฟิวส์ขาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คะ? ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะถ้าเห็นรถเขากลัวรถเขาเป็นรอยรถเขาออกใหม่นะคะ

จะทำให้เด็กคนหนึ่งต้องมีแผลในใจไปชั่วชีวิตเลยนะครับ

ลูกแม่เจ็บขนาดนี้ขอเอาผิดถึงที่สุด
แจ้งความแล้วครับที่โรงพักศรีสงคราม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับ
ผู้ก่อเหตุต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญ

เพราะแม่ไม่กล้าให้ลูกไปเรียนโรงเรียนเดียวกันกับรุ่นพี่

กลัวฮะเดี๋ยววันจันนี้จะไปคุยกันที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนตำรวจเนี่ยนัดไกล่เกลี่ยกันวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้

ต่อให้รถเกิดเป็นรอยจริง
มันก็ยังไม่ใช่เหตุผลในการทำร้ายคนอีกคนนึงนะ